ต้องยอมรับนะว่าสังคมทุกวันนี้มันเร่งรีบ
ทุกคนก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดทำมาหากิน

หลายครั้งเนี่ยบางครั้งเราลืมนึกถึงคนรอบข้างไป
เรามีปัญหาที่ต้องรับผิดชอบมีภาระที่ต้องรับผิดชอบมากมายอยู่แล้ว
ก็เลยอาจจะลืมไปว่าแต่ละคนก็มีปัญหามีภาระมีสถานการณ์ที่ต้องพบเจอเหมือนกัน
ออนไลน์เขาเลยแห่แชร์คลิปหนึ่ง
เก่าเอามาเล่าใหม่แต่สาเหตุที่เขาอยากจะแชร์กันเพราะเขาบอกว่า
มันจะช่วยคนเนี่ยมีน้ำใจต่อกันมากขึ้น
อาจจะช่วยกระตุ้นเรื่องจิตสำนึกกันได้มากขึ้น

เขาดูจบปุ๊บเขาน้ำตาไหลเลย อืมคือ

เป็นผู้หญิงผู้ชายสองคนเปิดประตูลงมาจากรถ
แล้วก็มีเสียงแตรบีบลั่นสนั่นเลยอยู่ที่นี่คือ

แล้วรถคันนี้เหมือนจอดเนี่ยคล่อมเลนด้วย
แล้วจอดเลยอะจอดแช่ไว้แบบนั้นเลย
ผู้ชายคนนี้เปิดประตูหลังอุ้มแม่แม่ของตัวเอง
แล้วก็วิ่งค่ะ วิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลศิริราช
ฝ่าฝูงชนฝ่ารถฝ่าทุกอย่าง
เพื่อให้อุ้มแม่ไปถึงโรงพยาบาลเร็วที่สุด

แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมาช่วยรับตัว
เขาบอกว่ามันเป็นการต่อลมหายใจของแม่เขา
คือคนบีบแตรด่าว่าคุณมาจอดรถขวางแบบนี้ได้ยังไง

แต่เขาบอกว่าเขาเพียงต้องการต่อลมหายใจของแม่ที่ป่วย
เพราะรถมันติดมากเขายังโรงพยาบาลอยู่ข้างหน้า
แต่เขาเข้าไปไม่ถึงแต่แม่เขาอาจจะแย่แล้ว
เลยต้องจอดทิ้งไว้แบบนั้นแล้วอุ้มแม่ลงมา
คลิปนี้เนี่ยนะคะเขาตั้งชื่อคลิปว่าคลิปเก่าเล่าใหม่
บอกว่าที่เอาคลิปแบบนี้มาแชร์อีกครั้งเป็นเพราะว่า

อยากให้ทุกคนเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น
ช่วยเหลือกันและกันมากขึ้น
กระตุ้นจิตสำนึกดีให้กับสังคมไทยน่าอยู่
เสียสละนาทีของเราหน่อยเข้าใจว่าทุกคนเร่งรีบ

แต่หยุดคิดสักนิดนึง

คนที่เขาทำแบบนี้เขาอาจจะมีเหตุผลก็ได้

เรื่องราวแบบนี้ให้กลายเป็นความคิดของเรื่องโลกสวย
แต่จริงแล้วเนี่ยโลกสวยไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะคะ

คือเป็นภาพที่แบบมันสะท้อนอะไรได้มากมาย

ถ้าเกิดแรกเราดูอาจจะเป็นคลิปแบบเฮ้ยเขาหาเรื่องกันหรือเปล่า
อาจจะไม่รู้เพราะว่ามันไม่ได้เห็นภาพจังหวะต่อมาที่เขาอุ้มแม่แล้วก็พยายามจะวิ่งไปโรงพยาบาล
เนี่ยพาแม่ไปแบบโอ้เป็นภาพที่แบบความหมายมันเยอะมาก
คือหลายครั้งนะที่เราได้ยินเขาบอกกันว่าเออถ้าสมมุติโดนคนปาดหน้าก็ให้คิดแล้วกันว่า
เขารีบมากเขาอาจจะท้องเสียอาจจะรีบเข้าห้องน้ำ
คือบางคนพูดเป็นมุกติดตลกแต่จริงแล้วมันช่วยได้จริงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าคือถ้าเกิดมันเป็นอารมณ์มันขึ้นมาเนี่ย
มันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่ต้นต้นเบรกต้นชั่วโมงว่ามีเหตุการณ์ปาดกันชนกัน
ซึ่งมันไม่ได้เกิดผลดีกับใครเลยและไม่ได้เกิดผลดีต่อสภาพจิตใจและสภาพสังคมไทยด้วย
ก็เป็นการบอกว่าเราควรมีน้ำใจกันกับเพื่อนร่วมสังคมร่วมโลกแล้วกัน
เพราะว่าบางทีเขาอาจต้องการความช่วยเหลือในการต่อลมหายใจให้กับหนึ่งชีวิตที่อยู่บนรถคันนั้น
โลกสวยบ้างก็ได้ ของรถฉุกเฉินเนาะที่ขอทางแล้วก็ไม่มีการหลบทางให้แบบนี้นะครับ